วันนี้มีความเคลื่อนไหวของนายสุเทพเทือกสุบันอดีตเลขาธิการกปปส.
ที่เดินสายไปงานวันคล้ายวันเกิดของสมณโพธิรักษ์ที่อุบลรัชธานี
พร้อมกับชี้แจงเรื่องจุดยืนทางการเมืองที่ต้องระบัดสัตว์กลับมาเล่นการเมืองอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีนั้นยืนยันว่าจะปลดล็อกให้กับพรรคการเมืองทำกิจกรรมได้เป็นรายกรณีเท่านั้นนะครับ
เพราะยังเป็นห่วงว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นตามมา
ไปฟังเสียงของท่านนายกกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวก็ปลดล็อกตั้งพินาจะหารือกันไปปลดล็อกยังไงปลดล็อกอะไรบ้าง ไม่ใช่อิสระเสรีแล้วใครจะยอมรับกับผมได้ว่า รับรองกับผมได้ว่า มันจะไม่เกิดเหตุเดิมขึ้นอีก
มันด่ากันตามถนนหนทาง เดินกันทั่วไปหมดเงี้ยรับได้ไหมรับได้ไหมอ้าวถ้ารับไม่ได้ก็ช่วยผมสิ ให้ทุกคนออกมารับประกันว่าทุก
มิถุนายนนี้อย่างแน่นอนแต่ยังไม่ได้กำหนดเงื่อนไข และก็ไม่ได้บังคับว่าพักการ
เมืองใดจะต้องมาหรือว่าไม่มาก็ได้นะครับพร้อมกันนี้ยังบอกด้วยว่าได้นั่ง
ทบทวนว่าตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา ตัวเองกำลังทำอะไรกำลังต่อสู้กับอะไร เชื่อ
ว่าสิ่งที่รัฐบาลทำมา ไม่มีคำว่าศูนย์เปล่าเพราะว่าผลงานปรากฏชัดเจน
ไม่เคยอยากเป็นมาก่อน เพื่อจะรักษาอำนาจของผม ผลประโยชน์ของผมหรือ

เช่นเดียวกับนายวิศนุเครืองามรองนายรัฐมนตรี
ที่ย้ำว่าการปลดล็อกให้กับพักการเมืองทำกิจกรรม

ส่วนจะนัดพูดคุยกับนักการเมืองในวันไหนยังไม่ชัดเจน
หากยังมีคนไม่อยากคุยหรือยังไม่พร้อมก็สามารถเลื่อนออกไปอีกได้
และแม้ว่าเมื่อวานนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรี
ฝ่ายความมั่นคงจะออกมาเตือนนักการเมือง
ว่าห้ามเดินสายพบปะมวลชนจนกว่าคอสชจะปลดล็อก
แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลนะครับเมื่อวันนี้
นายสุเทพเทือกสุบันอดีตเลขาธิการปปศ.
หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ได้ขึ้นไปพูดบนเวทีแสดงมุฒิตาจิต
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดสมณโพธิรักษ์
ก่อตั้งอาสมสันติอโศก
ที่รัชธานีอโศกจังหวัดอุบลรัชธานี
โดยได้กล่าวแสดงจุดยืนในการก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ท่ามกลางอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ที่ไปร่วมงานกันอย่างคึกคัก
ขณะเดียวกันก็มีการแสดงความเห็นถึงสถานการณ์ของพักประชาธิปัตย์
จากนายสัมพันธ์ทองสมัครอดีตสสนครศรีธรรมราชหลายสมัยของพัก
ที่ยอมรับว่าขณะนี้พักการเมืองที่เป็นเครือข่ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มีเยอะมากขึ้นซึ่งก็มีทั้งที่รู้และยังไม่รู้
พรรคประชาธิปัตย์จึงต้องมีจุดยืนที่หนักแน่นและชัดเจน
ผู้บริหารพักจะต้องกำหนดยุทธศาสตร์ว่าตอนนี้เขาเคลื่อนไหวกันอย่างไร
และพักประชาธิปัตย์ควรจะเป็นอย่างไร
ว่าเมื่อถึงตอนนี้เขาเคลื่อนไหวอย่างนี้
ยุทธศาสตร์เราควรเป็นอย่างไร
ในการจะดูแลสมาชิกเก่าๆที่เคยเป็นอดีตส
แต่เราอย่าไปปรักปรำสุเทพเขาว่าไม่เห็นกับพรรคเก่า เพราะสุเทพเขา ตัดสินใจทางเดินก็เป็นอย่างนั้น
แล้ว แล้วก็ ส่วนเขาตัดสินถูกหรือผิดหรือเป็นเรื่องของสุเทพเขา
ถ้าใครศรัทธาในสุเทพในแนวทางในนโยบายในบุคลากรของพรรคเข้าไป
เราห้ามก็ไม่ได้การเมืองนะ